ข่าวน่ารักของน้องยายาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันเกิดครบรอบนะคะ

คือปกติเขาจะให้กล่องของขวัญเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะ

ได้เห็นน้องยายากันทั่วกรุงเทพเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเขานำภาพของน้องยายาเนี่ยค่ะไปติดค่ะ

ไว้ที่ท้ายรถตุ๊กนะคะวินทั่ว

ซึ่งจะเริ่มวิ่งไปทั่วกรุงเทพมหานคร

เขาตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญของน้องยายาค่ะ

แฮชแท็กช่วงโควิดต้องแบบนี้
นี่จะได้เจอน้องยายาแบบทุกอริยบทไปเลย
ใช่แฟนคลับกลุ่มนี้เขาชื่อว่า
ใช่นะคะซึ่งทางด้าน
หวานใจนะคะหนุ่มข้างรัก

ถึงแม้จะยังไม่ได้โพสต์ออกตัวว่าปีนี้ทำเซอร์ไพรส์

เนี่ยคุณผู้ชมเงาทั้งคู่เลยที่เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วเนี่ย

เด็กสาวอายุยี่สิบแปดที่หัวเราะล่าเริง
สนุกสนานนะคะกินขนมปังเหมือนเด็ก

ฉันจะได้อยู่ร่วมกับการเดินทางของคุณตลอดไป

เห็นไหมคำว่า other half.
อ๋อ สวีทกันจริง
ราะว่าพี่ณเดชน์เขาเข้าไปคอมเมนต์

ว่าที่ลูกสะพ้ายอะเนาะโอ้นะคะ

แล้วก็มีทิ้งท้ายด้วยรูปหัวใจนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ
นี่เขาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วใช่ไหม ดูมานะ
แม่คุณณเดชน์ก็หน้าเหมือนน้องยายาเหมือนกัน

อยู่ด้วยกันจนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะคะ